สวัสดีค่ะ

เห็นพี่หนุ่มแหม่มแต่งเยอะก็ต้องนิดนึง ต้องบอกว่าคืนนี้แขก
รับเชิญของเราเป็นอดีตนักร้อง

แต่ตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นนักธุรกิจ

ในปีนี้เขาจะมียอดให้ถึง

ก็พอ บ้านของคุณหลังละเท่าไหร่ อุ้ย

หลังละเป็นร้อยล้านร้อยเท่าไหร่ฮะ
เดี๋ยวก่อนอื่นต้องบอกว่าขอแสดงความยินดี

เสียเชน ถ้าจะต้อง ยกมือไหว้ มาแล้วฮะ ไปเรียกเขาน้องได้ไงล่ะชีวิตหลังแต่งงาน

เห็นวันรุ่งขึ้นก็ไปโรงพักเลย ใช่
พอดีมีมีเรื่องข่าวเขาเรียกนะข่าวปลอมทางเว็บไซต์นิดหน่อย
หลัง แต่งงานปุ๊บตื่นมาก็ต้องไปขึ้น โรงพัก แจ้งความ ก็เลยรีบเคลียร์เนาะ รีบเคลียร์

ไม่รู้เลยแต่แต่เราก็ใจเราก็คิดดีว่าอาจจะเป็นเรื่องแบบเอ้ยฟาดเคราะห์ไปแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
สินสอด เป็นสินสอดที่เยอะระดับมหาเศรษฐีเลยแหละครับ
สินสอดของคุณเนี่ยทั้งหมดกี่ล้านฮะ
เราใช้เป็นตัวเลขที่ผมชอบอะฮะหนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้าน

เป็นบ้านเนี่ยร้อยสี่สิบเจ็ดล้าน แล้วก็เป็น เงินสดแปดล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อย แปดสิบแปดอืม แล้ว เอาอะไรมา

และที่เหลือเนี่ยก็เป็นเครื่องเพชรที่เอาไว้ใส่ให้เจ้าสาวในวันแต่งงาน

เพราะว่า ภรรยาเนี่ยเป็นอดีตรองอันดับหนึ่งนางงามมาก่อน
ภรรยามาเป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีค่ะ

มานั่งเก็บมานั่งเก็บเช็คค่ะ
มีคนก็บอกว่าไงว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีรวยขนาดนี้เวอร์ขึ้นไหม
คือตรงนี้ต้องบอกว่าทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราหาด้วยกันมาทั้งคู่
คนตลอด สาม ปีที่เริ่มต้นธุรกิจมา
ก็เลยคิดว่าเรามีเท่าไหร่เราก็ใส่ให้หมดเลย

คุณเพิ่งมามีเงินหลักร้อยล้าน

ใช่แล้วสามปีที่แล้วหลักหมื่นยังไม่มีเลย

แล้วหลังจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร
จะได้พันล้านตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้หรือไม่
เดี๋ยวกลับมาทอล์กให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวกันเลย

ดวงชะตานี้นะดาวการงานคือราหู

ความโลภงานเขาอยู่กับความโลภของคน

ขอกราบทีนึงโอ้โหนี่อยากเจอมานานแล้ว
ไปเปิดร้าน ขายเสื้อผ้าขายส่ง
ตอนนั้นกำไรเดือนหนึ่งประมาณเกือบล้าน
ถอยออดี้เลยถอยรถสปอร์ตเที่ยวแล้วก็นอนคอนโดหรูๆ
อันนั้นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตพังเลย